เรื่องราวของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยเดินทางถึงสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เรียบร้อยแล้วนะครับ
ก็ได้มีการเปิดเผยนะครับบอกว่าก็รู้สึกว่าเสียดายที่ธีราทรบุญมาทันนั้นไม่ได้เดินทางมาด้วยนะครับ

ก็ยังเชื่อมั่นว่าทีมชาติไทยมีดีพอครับ
เมื่อคืนนี้ก็เดินทางไปสหรัฐอารับเอมิเรส

ตอนนี้ก็เดินทางเข้าพักที่โรงแรมเรียบร้อยแล้ว

ว่าทีมเนี่ยได้เข้าแคมป์ตั้งแต่วันที่สามพฤษภาคมครับได้เห็นศักยภาพของนักเตะแล้วทุกคนเองก็พยายามอย่างเต็มที่ครับจากนั้นก็ต้องยอมรับว่าน่า
แล้วก็จะต้องมาดูว่าเมื่อซ้อมรวมกันแล้วเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับ
ก็เปิดเผยว่าตอนแรกเนี่ยวางแผนจะคัดนักเตะในกลุ่มที่หนึ่งกับกลุ่มที่สองก่อน

แต่ว่ายังไม่ได้เห็นการฝึกซ้อมของนักเตะ
ก็เลยตัดสินใจที่จะนำนักเตะมาทั้งหมด

ส่วนประเด็นการถอนตัวของธีรทรบุญมาทันนะครับ
ที่เป็นอุปสรรคในการกักตัว สิบสี่ วันในขากลับที่จะกลับไปญี่ปุ่นนะครับ
แล้วก็จะส่งผลกระทบต่อสภาพร่างกายในการกลับไปต้นสังกัดด้วยครับ

เพราะว่าธีราทรเนี่ยเป็นนักเตะที่ดีส่วนนักเตะที่เหลืออยู่ก็คงจะต้องพัฒนาฝีเท้ากันต่อไปครับ
ด้านทีมฟุตบอลของทีมชาติเมียนมานะครับอยู่คนละกลุ่มกับไทยครับ

เพราะว่าล่าสุดเนี่ยเมียนมาร์ยืนยันนะครับ
โดยได้เดินทางไปประเทศญี่ปุ่นเรียบร้อยแล้วครับ
แม้ว่าสถานการณ์ภายในประเทศจะร้อนแรงมาก
หลังจากที่เกิดการรัฐประหารของพลเอกอาวุโสมินอองไลน์เมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ
นักเตะที่เดินทางไปแข่งขันในครั้งนี้เนี่ยไม่มีความชัดเจนว่าทางทีมเนี่ยได้เลือกใช้นักเตะชุดใด
แต่ว่าทีมจะขาดนักเตะหลักไปหลายคนนะครับ
โดยเฉพาะนักเตะที่ค้าแข้งในไทยไม่ว่าจะเป็นอ่องทู ชอโคโค ซอมินตุน รวมไปถึงอ่องกองมันนะครับที่เคยค้าแข้งในลีกไทย
แล้วนอกจากนี้เนี่ยก็ไม่มีนักเตะอีกหลายคนนะครับ
เพราะว่านักเตะบางคนเนี่ยก็แสดงจุดยืนว่าจะไม่เล่นให้กับทีมชาติเพื่อต่อต้านรัฐประหารที่เกิดขึ้นนะครับ
หนึ่งในนักเตะอย่างอ่องกองมันนะครับก็เปิดเผยด้วยใจความสั้นนะครับ
หลังจากที่มีข่าวว่าทีมชาติเมียนมาเนี่ยเดินทางไปนะครับ
ก็บอกว่าขอให้เพื่อนทุกคนโชคดีนะครับ
ขอบคุณสำหรับทุกความเห็นทั้งที่คิดเหมือนกันกับตัวเขาเองแล้วก็ที่คิดแตกต่างกันครับ
เมียนมาก็จะเจอกับญี่ปุ่นเป็นเกมแรกนะครับวันที่สามเดือนมิถุนายนนี้นะครับ
ว่านักเตะอาจจะน้อยแต่ก็ต้องสู้กันต่อนะครับ
ถ่ายทอดสดนะครับสามเกมสำหรับทีมชาติไทยครับฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก
คิกออฟ ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาทีทั้งสามเกมนะครับ
เข้าสัญญาณ ยี่สิบสามนาฬิกาสิบนาทีครับ